เรามาดูรถกระบะบรรทุกขี้เลื่อยคันนี้
จากระยองจะไปส่งชนบุรีแหมออกมาจากไซส์ที่บรรทุกขี้เลื่อย
ได้ไม่ถึงกิโลปรากฏว่าอยู่ในสภาพนี้

คุณผู้ชมนี่คือรถยกล้อ

มันยกเองฮะเราเคยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ยกล้อ
แล้วนี่คืออะไรหนักขี้เลื่อยอย่างนี้เหรอ เออ
คือเขาบอกว่าบรรทุกมาไม่ได้หนักนะ
เพราะเคยบรรทุกมาแบบนี้บ่อยครั้ง
และคนขับเนี่ยเขามืออาชีพเขาบอกขับแบบนี้มาสิบปี
คุณผู้ชมฮะเนี่ยรถกระบะดำบรรทุกขี้เลื่อยนะฮะ
หงายเงิบเขาหงายก็ไม่หงายเนอะมันค้างเติ่งอยู่แบบนี้เนอะ

จอดคาทางเข้าปั๊มน้ำมันริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลชากโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คือมันอาจจะเป็นเนินนิดหนึ่งแต่คนขับบอกเนินไม่เกี่ยวพี่
ผมเลี้ยวเข้าโป๊งเข้าปั๊มที่มีเนินแบบนี้ไม่เคยยกแบบนี้นะครับแต่คราวนี้ที่มันเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวมาบอกคือเราก็ไปสอบถามนะคนขับก็คือนายบุญยฤทธิไทยเจริญอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าผมเนี่ยขับรถกระบะดำบรรทุกขี้เลื่อยมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ
น้ำหนักของรถคันนี้แล้วก็น้ำหนักของขี้เลื่อยที่บรรทุกมาเนี่ย สี่จุดห้า ตันฮะ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม
ออกมาจากโรงเลื่อยใกล้ๆตรงนี้เองนักข่าวถามใกล้ตรงไหน
นี่ไม่ถึงหนึ่งกิโลเองพี่ผมเพิ่งจะออกมาเองเนี่ยแล้วผมจะไปส่งที่ชนบุรีนะฮะ
ทีนี้พอเลี้ยวเข้าปั๊มไม่ได้จะมาเติมน้ำมันอะไรเลย
มาแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อในปั๊มเนี่ยนะฮะ
อยู่พอขึ้นเนินนิดเดียวโอ้โหมันเริ่มมันเริ่มเอียงเอียงเอียงเอียง
ผมก็ต้องเหยียบเบรกเพราะว่าคันหลังเขาตามมา

แล้วทีนี้มันก็เลยยกแบบนี้เลย
แล้วพี่ลงมาได้ไงผมก็ต้องปีนลงมานะครับ

สงสัยไอ้น้ำมันเติมดำ
ไอ้น้ำมันเติมดำเนี่ยมันรั่วหรือเปล่าไม่รู้
เหรอคะ คุณรถดำพวกนี้ใช่ไหม
มันต้องมีระบบไฮโดลิกยกใช่ไหม สงสัยไอ้น้ำมันเนี่ยมันรั่ว ใช่
เพราะผมเห็นตามพื้นมันรั่ว

พอมาถึงตรงนี้มันก็เลยนี่แหละครับ

แล้วก็ทำให้ล้อหน้ายกแบบนี้
สาเหตุของเหตุการณ์ไม่ใช่เพราะขึ้นเนินหรอกครับ
เตี้ยแค่นี้เองแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของบรรทุกน้ำหนักเกินแหละ
แต่ระบบไฮโดลิกอาจจะขัดข้อง
เพราะว่าน้ำมันเติมปั๊มของไฮโดลิกมันขัดข้องนะ

ก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ค้างเติ่งอยู่แบบนี้เลยนะคุณนะ